เหตุการณ์นี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
เฮ้ยโจรบ้านบ้านโดนรื้อเต็มไปหมดเกิดอะไรขึ้นล่ะครับเนี่ย
โจรโจรขึ้นมาแน่ๆเนี่ยโอ้ย
จะรออะไรล่ะครับรีบเลยรีบแจ้งตำรวจเลยครับพี่

ไม่ทราบว่ามีของอะไรหายบ้างหรือเปล่าครับ

แล้วก็ชุดชุดชุดชุดชุดชุดนอนลายเสือ

โหน่าจะเป็นของมีค่าสำหรับพี่เขาทั้งสองคนนะเนี่ย
แต่ถ้าจากการสืบสวนสอบสวนแล้วเนี่ย
โจรน่าจะปีนเข้ามาจากกำแพงหน้าบ้านครับ
มองแค่นี้ก็รู้เลยล่ะครับคุณตำรวจ
คุณตำรวจเก่งมากเลยเนาะ
สืบสวนแป๊บเดียวรู้เลยเหรอ คือ

แม่ไอเราก็คิดว่าเก่ง
แล้วก็จากการสืบสวนเพิ่มเติมนะครับ
โจรเนี่ยน่าจะเข้ามาจากประตูหลังบ้านด้วยครับ
โอ้โหโชว์เหนือเจ๋งฝุดไปเลยลูกแพร่
นั่นไงจะไม่ให้ชมว่าคุณตำรวจเก่งได้ไง
สืบสวนแป๊บเดียวรู้ด้วยอะว่าเข้ามาทางไหน
คือมันมีรองเท้าวางอยู่นะครับก็เลยรู้
ปะเถปะโถไอ้เราก็คิดว่าของจริง
โจรมีมารยาท เอ่อ

เดี๋ยวผมจะกลับไปสรุปสำนวนคดีแล้วก็มารายงานพวกคุณทีหลังนะครับ
ขอบคุณมากนะครับคุณตำรวจ เดี๋ยวต่อไปเนี่ย เราเนี่ยต้องติดรั้วหนามแล้วมั้ง

พ่อ เขาติดกันขโมยมันก็ดีแล้วไม่ใช่ล่ะครับแม่ไม่ได้
คือคือคือ แม่ว่า อะไร ติดอะไรก็บอกสิครับ

ทำไมจะไม่ได้งงคุณภรรยาเนี่ยดูแปลกนะครับเนี่ย
มันแบบมันมันไม่ได้อะมัน

โอ้ใจเย็นนะครับมาแล้ว พ่อ แม่บอก
แล้วว่าทำแบบนั้นไม่ได้ ทำไมไม่
กันว่าถ้ามีของแหลมติดตามกำแพงบ้านเนี่ย
เศษแก้วติดกำแพงบ้านไม่ได้
รั้วแหลมก็ไม่ได้เอายังไงดีล่ะทีนี้
ทำไม่ได้ไม่ได้เด็ดขาด
กลัวจะผิดห่วงจุ้ยปัญหาโลกแตกล่ะครับงานนี้
จริงหรือเปล่ามีผลหรือไม่
ไอเราก็ไม่ทราบไปถามสินแสดีกว่าครับ
สำหรับเรื่องเหล็กแหลม ที่อยู่บนรั้ว
หรือว่าอาจจะบางบ้านใช้ลวดหนามไปป้องกันขโมย
หรือบางบ้านอาจจะใช้เศษแก้วที่ไปตั้งอยู่บนขอบรั้ว

ซึ่งหลาย ๆ ท่านมีความวิตกกังวลในเรื่องนี้มาก
เพราะอาจจะไปศึกษาข้อมูลแล้วเจอข้อห้ามที่ว่า
ห้ามมีเหล็กแหลมหรือสิ่งของแหลมคม
ทิ่มแทงเข้าสู่ตัวบ้านจะส่งผลร้ายต่อผู้อยู่อาศัยนะครับ
ทีนี้เราต้องมาแยกก่อนว่าฮวงจุ้ยบ้านตั้งแต่ประตูหน้าบ้านนะครับ
เข้าไปสู่ภายในคือห่วงจุ้ยระบบปิดที่มีพลังงานอยู่ภายใน
ส่วนรั้วที่อยู่นอกตัวอาคารหรือนอกตัวบ้าน
คือฮวงจุ้ยระบบเปิดไม่ได้ส่งผลร้ายใดๆเลยนะครับ
ถ้าท่านเปรียบเทียบว่าเหล็กแหลมที่อยู่บนยอดรั้ว
หรือเศษแก้วต่างๆมีความแหลมคมแล้วทิ่มแทงเข้าสู่ตัวบ้าน
หรือที่เขาเรียกว่าธนูลม ท่านลองคิดดูนะครับ
ท่านอยู่ภายในบ้านท่านเปิดแอร์เปิดพัดลม
มีลมมาปะทะร่างกายท่านตลอดความคมของใบพัดมาปะทะร่างกายของท่านตลอด
แต่เรากลับรู้สึกเย็นสบาย แต่เหล็กแหลมต่างๆที่อยู่ภายนอกบ้าน
ไม่ได้สร้างพลังลมใดๆเข้ามาสู่ตัวบ้านเลย
ให้ท่านสบายใจได้เลยนะครับว่าไม่ได้ส่งผลร้ายใดๆต่อ

ดังนั้น รั้วแหลมต่างๆที่โค้งงอเข้ามา
หรือมุมแหลมต่างที่ทิ้มแทงจากภายนอกเข้ามาในบ้าน
ไม่ได้ส่งผลร้ายใดๆตามที่ท่านคิดนะครับ
ให้ท่านดูว่าบ้านของท่านจำเป็นต้องติดเพื่อความปลอดภัยหรือเปล่า
ถ้าจำเป็นต้องติดก็ต้องทำครับเพราะว่าความปลอดภัย สำคัญที่สุด

อย่าให้ข้อมูลที่ทำให้เราทุกข์ใจมาทิ่มแทงใจเราจนเรากลัวไปหมดนะครับ